เอาล่ะค่ะเรายังคงอยู่เรื่องของคุณตาจรูน
แต่ว่าเปลี่ยนบรรยากาศเป็นเรื่องราวของตัวเลข

เพราะว่าศพของคุณตานี้นะคะ
ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดห่อหมก
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ชาวบ้านที่นั่นเขาก็พากันไปไปร่วมงานแหละ
แต่ขณะเดียวกันก็ไปหาเลขเด็ดด้วย

เลขอายุของคุณตาเนี่ยทำให้ได้โชคกันมาแล้ว
เขาก็เลยว่าเออรอบนี้นะน่าจะมีเลขเด็ดด้วยหรือเปล่า
ไปดูบรรยากาศภายในวัดสุนทราราม
หรือว่าวัดห่อหมกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ

พิธีสวดพระอภิษฐรรมศพนายจรูนมณีพันธ์

ชาวบ้านก็ยังคงมาร่วมไว้อาลัยกันอย่างต่อเนื่อง

วันที่จะมีการออกสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านก็ทยอยกันมาอย่างต่อเนื่อง

ตั้งแต่พี่ชายเสียชีวิตมาก็ยังไม่มาเข้าฝัน
หรือว่ามีสิ่งใดมาปรากฏให้เห็นนะคะ
เพราะคิดว่าพี่ชายคงไปสบายแล้ว

ลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เลขอายุของพี่ชายคือแปดสองนี่ถูกจริง

เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็เลยตั้งใจจะซื้อเลขรถซาเล้ง
แล้วก็เลขฝาโลงของคุณตาจรูนอีกครั้งหนึ่ง
ก็ขอให้พี่ชายมาให้โชคให้ลาบด้วยนะคะ
จะมาเลยลูก คือก็บอกเล่าก็อยากให้มานี่ไม่กลัวนะผีอะไม่เคยกลัวหรอก อยากให้มาแล้วก็มาบอกโชคบอกลาภเรายังไงบ้างจ๊ะ จะลักษณะนั้นเนี่ยแล้วก็จะถามว่าไป ตายไปมันลำบากไหมยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย

เดี๋ยวบางทีก็ถูกไม่ถูกก็ดูกัน
งวดที่แล้วถูกร่างถูกบนเลย

อายุแปดสองแล้วก็ข้างบนก็เพื่อนโทรมาให้หกห้าเก้า
แม้แต้มเดียวไม่สามตัว

ส่วนทางด้านลูกชายคุณตาจรูนคือนายประพฤติมณีพันธ์นะคะ
บอกว่าจนถึงวันนี้คุณพ่อก็ยังไม่มาให้เห็น
โดยส่วนตัวก็อยากให้มาเข้าฝันบ้าง
คืออยากจะรู้ว่าคุณพ่อเป็นอยู่ยังไง

เพราะว่าตอนมีชีวิตอยู่ท่านเป็นคนใจดี

ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชค
คุณประพฤติบอกว่างวดนี้ตั้งใจซื้อเลขศูนย์หนึ่งกับหนึ่งศูนย์
เพราะว่าตอนที่คุณพ่อท่านมีชีวิตชอบจะชูนิ้ว

ตเตอรี่งวดที่ผ่านมามีเพื่อนบ้านซื้อเลขอายุของคุณพ่อก็ถูกหวยด้วยจริง
ก็นำเงินรางวัลส่วนหนึ่งมามอบให้กับครอบครัว
ก็เป็นเรื่องความเชื่อมักจะมา